ซึ่งอำนาจเกษตรพัฒนาแชมป์โลกชาวไทยนะครับจะเจอกับเมียงโฮลีหรือว่าอีเมียงโฮเรียกได้สองแบบครับ
สำหรับผู้ท้าชิงชาวญี่ปุ่นเชื้อสายเกาหลีใต้รายนี้
ชัยชนะที่ทั้งคู่ถวิลหาในวันที่ เจ็ด ธันวาคมนี้มีความหมายที่แตกต่างกันออกไป จะแตกต่างอย่างไรติดตามได้จากรายงานครับ
อำนาจเกษตรพัฒนาวัย สามสิบหก ปี เขายังคงมีความมุ่งมั่นเต็มเปี่ยมกับการขึ้นชกในทุกๆไฟต์
เขามีเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่มากกว่าการถือครองเข็มขัดแค่เส้นเดียว
พลเอกทวีปจันทราโรธอดีตนายกสมาคมมวยสากลสมัครเล่นแห่งประเทศไทย
ยุคที่เรืองรองครองอำนาจคว้าเหรียญทองโอลิมปิกหลายสมัยติดต่อกัน
เปรียบเสมือนกุญสือทางมวยของอำนาจ เขามีบทบาทสำคัญในการช่วยศึกษาคู่ชก
และแก้เกมให้กับแชมเปี้ยนโลกชาวไทยคนนี้

เขาจะถอยถอยรับอย่างเดียวเขายังพลิกไม่เป็น
เพราะว่าสองตัวนั้นเป็นมวยอันตราย
โดนไม่ได้แต่อันนี้ที่เขาบอกจะน็อก ไม่เกินยก
ผมคิดว่า โอกาสที่เราจะน็อกเขาก็มีเหมือนกัน
โอกาสที่จะน็อกเขาก็มีเหมือนกัน
แต่มองว่า มวยคู่นี้น่าจะชกกัน ครบยก
การป้องกันแชมป์โลกครั้งที่ ห้า ของอำนาจ
เหนือจากการรักษาเข็มขัดแชมป์ไว้ที่เมืองไทย
สิ่งสำคัญคือช่วงเวลาการชกที่เกิดขึ้น

เขายังคงคิดถึงพระมหากรุณาธิคุณ
ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสมอมา
เพราะการได้รับพระราชทานอภัยโทษ

ก่อนกำหนดถึงสองปีจากคดีกรรโชกทรัพย์

ก้าวขึ้นมาเป็นแชมป์โลกได้แบบทุกวันนี้
อย่างที่ผมได้ได้พระราชทานด้วย

ผมจะไม่กลับไปทำแบบสิ่งที่มันไม่ดีอีก
สิ่งที่สิ่งที่เราเราเคยพลาดไปแล้ว

ทุกไฟต์ผมผมต่อยผมคิดถึงพระองค์ท่านตลอด

ชกชาวญี่ปุ่น ผู้ท้าชิงรองแชมป์โลกอันดับ สิบ
แม้มีอาชีพเป็นพ่อครัวขายหมูและไก่ทอด

เขามั่นใจว่าจะโค้นยอดมวยโลกอย่างอำนาจเกษตรพัฒนาได้
เขาเคยชนะนักชกไทยมาแล้วสี่ราย
และหวังถึงชนะน็อกแชมเปี้ยนโลกชาวไทย
มันถึงเวลาที่เขาต้องคว้าแชมป์โลกให้ได้แล้ว หลังอยู่วงการนี้มานาน
และสิ่งสำคัญคือการที่เขาอยากจะหอบเข็มขัดเส้นนี้กลับบ้าน
เพื่อพิสูจน์ว่าใครคือยอดกำปั้นของประเทศตัวจริง
ต่างฝ่ายต่างมีเหตุผลที่แพ้ไม่ได้
แต่อำนาจวัย สามสิบหก ปี
ที่ถูกคาดว่าเหลือช่วงเวลาการชกบนสังเวียน
อีกแค่สองปีจะพลาดไม่ได้เลย

คือการเป็นนักชกประวัติศาสตร์
กวาดเข็มขัดให้ครบทุกเส้นของรุ่นฟลายเวท